สำหรับเส้นทางในการเดินทุดงธรรมชัยของวัดพระธรรมกายนะครับ
ถ้าหากว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ทางวัดพระธรรมกายนั้นจะใช้เส้นทางใดบ้าง

สำหรับกิจกรรมการเดินทุดงธรรมชัยของวัดพระธรรมกายนั้น
ยังคงรูปแบบเส้นทางเดิมเฉียกเช่นทุกปี
โดยเน้นหนักไปในพื้นที่เขตปริมณฑล
ของกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง

ถึงมหาวิทยาลัยปฐุมธานี

ซึ่งถือเป็นวันแรกของกิจกรรมนี้

จะมุ่งหน้าไปที่วัดบ่อทอง
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดประทุมธานี
ก่อนจะเคลื่อนไปยังวัดคลองขวาง
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ในอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในวันที่ สี่ และ ห้า มกราคมตามลำดับ
จากนั้นในวันที่ หกถึงสิบ มกราคม
ขบวนทุดงจะเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยจะมีกิจกรรมจุดประทีบถวายเป็นพุทธบูชา
ที่อนุสรสถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุณี
ที่อำเภอสองพี่น้องในวันที่แปดมกราคม
ก่อนจะทุดงไปตามวัดต่างในจังหวัดนนทบุรี
ไม่ว่าจะเป็นวัดโมลีและวัดบางแพรกในอำเภอบางบัวทอง
รวมถึงวัดโบดบางคูเวียงในอำเภอบางกรวย
โดยขบวนทุดงจะไปถึงพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม

ซึ่งจะมีการเดินทุดงไปยังวัดหลายแห่ง
เริ่มจากวัดนราพิรมและวัดบางปลาในอำเภอบางเลน
รวมถึงวัดตากล้องและวัดศรีสะทองอำเภอนครชัยศรี
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมอีกด้วย
ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม
จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาคร ผ่านอำเภอเมืองและอำเภอกระทุ่มแบนเป็นหลัก ขณะที่ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรา
คม ขบวนธุดงค์ธรรมชัยจะเข้าสู่พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร

ผ่านเส้นทางในย่านบางขุนเทียนตลิ่งชันและดอนเมือง
ซึ่งประชาชนอาจได้รับผลกระทบในเรื่องของการจราจรติดขัดได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน